เมื่อช่วงสายสายมีเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาเนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ในรถผู้ต้องขังของตำรวจ ครับ
แล้วปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเอ๊ะดูผู้ต้องหาลุกลีลุกลนแปลกนี่

นี่ค่ะนายเสกสรรแดงแปงอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ในพื้นที่สภ.ปากชมกำลังนำขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลที่จังหวัดเลย
แล้วรถกำลังจะจอดกระโดดลงมาก่อนแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นร้อยนายกำลังตามหาตัวนายคนนี้นะคะนายเสกสรรคนนี้นะคะ
คนที่ขับรถคันนี้ตำรวจที่ขับรถคันนี้ชื่อว่าดาบตำรวจวรชาติบุญปัน
ดาบตำรวจวรชาติบอกว่าผมเป็นคนขับรถคันนี้เองแหละ
กำลังนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย
พอไปถึงแยกปากภูก่อนถึงป้อมตำรวจ มองกระจกหลังสังเกตเห็นแล้วผู้ต้องหาดูมีพิรุธ
อยู่ดีดีนั่งไปกับพื้นอะ เขาก็รีบขับรถฝ่าไฟแดงเลยนะคะ
จะไปให้ถึงป้อมตำรวจให้เร็วที่สุดจะได้ให้ตำรวจที่อยู่ในป้อมช่วย
รถไม่ทันจอดคนร้ายคนนี้ค่ะนายเสกสรรคนนี้ตามภาพนี้นะคะ
สะดอกกุญแจ งัดหน้าต่างรถแล้วปีนออกไปเลย นี่ พุ่งออกมาเลยนี่ฮะ
เนี่ยตามภาพคือรถยังไม่ทันจอดแล้วปีนออกมาแล้วพุ่งแล้ววิ่งไปเลย
นี่ตำรวจก็ถอยหลังจอดแล้วนี่มีตำรวจที่ป้อมเห็นไหมฮะ
พยายามจะไปช่วย เขาก็วิ่งตามกันไป
นี่ค่ะยังไม่เจอตัวนะคะตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
วิ่งหนีไปทางวัดอมรประสิทธิ์อยู่ห่างจากป้อมตำรวจไปสักห้าสิบเมตร
เผื่อใครพบเห็นนะครับหรือว่าญาติพี่น้องรู้ข่าวก็ตามตัวให้ด้วยนะครับ